วันนี้มีความคืบหน้านะคะเหตุการณ์ที่คนร้ายกระหน่ำยิงใส่
วัยรุ่นสองคนนะคะชายหญิงแล้วก็
เสียชีวิตนายอนันตชัยหรือว่าฟอส
นางสาวปวีนาหรือว่าสปายนะคะทั้งคู่อายุยี่สิบปี
แล้วก็เสียชีวิตถูกยิงอยู่ที่ลานจอดรถ
ที่หน้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยที่เขาชีจันทร์ที่สัตหีบ

คนที่เขาขับรถเช่าที่ทั้งคู่เช่ารถไปเที่ยวก็นั่งอยู่ในรถ
ก็เห็นเหตุการณ์ว่ามีคนร้ายขับรถสีขาวไปจอดอยู่
แล้วคนที่นั่งฝั่งข้างคนขับเปิดประตูลงมา

ที่จุดเกิดเหตุเจอปลอกกระสุนถึงเจ็ดปลอก
แล้วก็เนี่ยค่ะเสียชีวิตทั้งคู่นะคะ

ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคู่นี้
เพราะว่าตอนเป็นข่าวแรกเนี่ยบอกว่าคู่นี้เป็นคู่รักกัน
ทางครอบครัวของทั้งคู่เขารับศพของทั้งคู่

ฟอสกับสปายเขาไม่ได้เป็นคู่รักกันนะ
เขาเป็นเพื่อนกันเรียนด้วยกันมาตั้งแต่สมัยมัธยม

แล้วก็คุณแม่ของฟอสก็บอกว่า
ฟอร์สเขาก็จะแต่งหญิงอะไรแบบนี้

แต่ถ้าชีวิตปกติธรรมดาก็แต่งตัวแบบนี้แหละ

บอกว่าลูกชายมีจิตใจเป็นหญิงค่ะ

มีรำมีกิจกรรมอะไรแบบนี้

ร่วมกิจกรรมคือทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว
เดี๋ยวมีเสียงของคุณแม่ของทั้งคู่นะ

แต่เอาเป็นว่าณขณะนี้คือ
ถ้าจะเป็นเรื่องชู้สาวเนี่ย

มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องระหว่างสามคน
อาจจะเป็นระหว่างผู้หญิงก็คือน้องสปาย
กับหนึ่งในผู้ต้องหาที่บอกว่าเป็นเสียอยู่ที่ภูเก็ต
คือตอนนี้ค่ะประเด็นเรื่องของทั้งสองคน

ทางตำรวจก็ให้น้ำหนักไปที่เรื่องชู้สาว
เพราะตำรวจออกหมายจับผู้ต้องหาสามคน
นั้นคือเสียอ้วนที่เราเล่าไปเมื่อวานเนี่ย
ว่าเสียอ้วนเขาเป็นเจ้าของสถานบันเทิงที่ภูเก็ต
หลายแห่งเลยแล้วก็เป็นที่ที่ทั้งคู่
ผู้เสียชีวิตทั้งคู่เคยทำงานอยู่
แล้วเสียอ้วนเนี่ยเหมือนกับมาชอบน้องสปาย

หนึ่งในนั้นคือเสียอ้วนนะคะนายปัญญายิ่งดัง
คนที่สองคือนายจิรษักอุไนบัน
คนที่สามคือนายสายันศรีศุกร์

คือทางพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วยตัวเอง
เดี๋ยวฟังเสียงท่านรองพบตรก่อนค่ะ
เราให้น้ำหนักคือเรื่องชู้สาวเป็นหลัก ชู้สาวในประเด็นไหนครับ กับผู้ผู้ผู้ผู้ตายนี่เคยรู้จักคบพอกับ นาย นายอ้วนนะครับ หรือนาย นายปัญญานะครับว่าเคยรู้จักคุ้นเคยกันมาก่อนนะครับแล้วก็ทางนายปัญญาก็ให้

หมายจับไว้แล้วครับ จากการสอบสวนเสี่ยอ้วนเป็นคนลงมือเองหรือว่าลูกน้องเป็นคนลงมือครับในการลั่นไกยิง อันนี้อยู่ในการสอบสวนอยู่คือขณะนี้เนี่ยที่เราได้ข้อมูลมานะครับ
ก็มีเสียอ้วนนะครับเป็นหลักนะครับ
ส่วนที่ใครจะมาด้วยเนี่ยอยู่ในการสืบสวนของเราที่ต้องดำเนินการ
ค้นหาให้ได้ความจริง ว่าใครมาด้วยนะ ส่วนของพฤติการของผู้ต้องหารายนี้ค่ะ เห็นว่ามีการทำทีไปตีสนิทกับเพื่อนของผู้ตาย เพื่อที่จะได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มโดยไม่ต้องถูกสงสัยข้อมูลตรงนี้จริงไหมคะ ก็
เป็นเป็นเทคนิคของเขา
ในการที่จะติดตามแล้วก็หาข้อมูลนะครับ แต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเรามีการตรวจสอบ
ต้องตรวจหมดฮะ ญาติบอกว่าคือน้องถูกกระทำมาตลอด
ครับต้องตรวจตรวจฮะคือเป็นเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน
เขาจะต้องสอบสวนให้ได้ข้อจริงชัดเจนนะครับ
สิ้นประเด็นสงสัยทั้งหมดตรงนี้
เนี่ยค่ะทางท่านรองพบตรก็บอกว่าเป็นประเด็นเรื่องของชู้สาว
หนึ่งในนั้นของผู้ต้องหาก็คือเสียอ้วนนะคะ
นายปัญญายิ่งดังคือหมายจับสามคนที่เล่าไปเสียอ้วน
นายจิรศักดิ์นายสายันเนี่ยข้อหาก็คือเป็นลักษณะของการร่วมกันวางแผน
และลงมือก่อเหตุนี้นะคะก็เลยขออนุมัติศาลจังหวัดพัทยาออก
หมายจับทั้งสามคนข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ทีนี้ออกไหมจับสามคนจับได้แล้วหนึ่งคนค่ะ
คนที่จับได้คือนายสายันศรีศุกร์นะคะ
คือนายสายันเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกับคนชี้เป้าคุณภาคภูมิ
เป็นคนที่คอยรายงานความเคลื่อนไหวของฟอสของสปายตลอดเวลา
เสียอ้วนรู้ว่าน้องสปายทำอะไรอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง
พฤติกรรมของนายสายันเนี่ยเขาไปตีสนิทกับนายวราเทพมาสูงเนิน
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของน้องฟอสน้องสปายเนี่ย
ก็ไปตีสนิทกับนายวราเทพ

แล้วก็ไปตีสนิทปุ๊บเนี่ยก็เลยรู้ข้อมูลต่าง
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องคุยกับนายวราเทพ
เพื่อนของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนด้วยนะคะ
ว่ารู้เห็นเกี่ยวข้องอะไรด้วยหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
ทีนี้เนี่ยค่ะก็นายสายันเขาก็ให้ข้อมูลนะคะ
เขาก็ถือว่าให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ตำรวจบอกแบบนี้นะก็เลยได้มีการควบคุมตัวไปนะคะ
ซึ่งทางการจับกลุ่มเนี่ย
ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค๒
ก็ให้ข้อมูลเราเพิ่มเติมนะคะบอกว่า
ตอนนี้มีการส่งเจ้าหน้าที่ไปที่ภูเก็ตแล้วนะคะ
เชื่อมั่นว่ามีพยานหลักฐาน
จนสามารถเอาผิดเสียอ้วนได้นะคะ
แล้วก็เชื่อว่าการก่อเหตุนี้
อาจจะมีผู้ร่วมขบวนการเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองค่ะ

เดี๋ยวต้องขยายผลอีกว่าเขามากับใครบ้าง
ก็คงคิดว่าเขาคงไม่ได้มาแค่สองคนหรอกนะครับ
เขาคงจะมีทีมงานที่ลงมาจากภูเก็ตอาจจะขับรถมา

คิดว่าน่าจะเป็นรถของเขาเองไม่น่าจะเป็นรถเช่ารถอะไรหรอก

เราเราดูทุกประเด็นเราก็ดูจากกล้องวงจรปิดอยู่ตอนนี้นะครับ
เขาก็มากันหลายคนครับแต่ละคนก็ทำหน้าที่
แต่ละที่คนได้รับคำสั่งให้ทำ
จากเสี่ยอ้วนว่าคนไหนทำหน้าที่อะไรนะครับ

แต่คิดว่ายังมีอีกนะครับรอเรารวบรวมพยานหลักฐานเงิน

เงินไม่ได้ช่วยให้คนทำผิดกลายเป็นคนไม่ผิดได้นะครับ
เนี่ยค่ะ คือที่แน่รู้ว่า เพราะเรายัง ต้องทำ
นายสายันหนึ่งในสามคนที่ถูกออกหมายจับ

แต่ใครเป็นคนยิงอันนี้พฤติการยังไม่ชัด

ตำรวจก็เลยนำตัวนายสายันนะคะไปสอบสวนเพิ่มเติม
ก็ไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์นะคะ

ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้สิบโมงเช้าค่ะ
ตำรวจภูทรนาจอมเทียนจะนำตัวนายสายัน

ทั้งสองคนเข้าไปไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ย
คือตามรายงานของเจ้าหน้าที่เนี่ย

แต่ว่านายสายันร่วมเดินทางมากับ
น้องฟอสกับสปายด้วย
โดยเข้าไปตีสนิทกับเพื่อนของฟอสกับสปาย

ในการที่จะคอยติดต่อกับเสียอ้วนนะครับ
เขาบอกว่าเขารับค่าจ้างทำหน้าที่คอยรายงานความเคลื่อนไหวของน้องสปาย
ให้เสียอ้วนรู้ตลอดเวลา
แต่ภาคเศษว่าเขาไม่รู้เรื่องว่าถึงขั้นจะยิง

เขาแค่รับจ้างมาให้สะกดรอยตามนะครับ
ตามรายงานบอกว่าสายของเสียอ้วนให้การว่าตามแผนเนี่ย

เดี๋ยวจะมีทีมลูกน้องของเสียอ้วน
ขับรถจากภูเก็ต มาอุ้มน้องสปายที่บ้านพักที่นครปฐม
อ่าคงจะมาอุ้มให้เสียอ้วน
โดยเสียอ้วนบอกว่าเป็นเรื่องหนี้สิน
แต่แผนมันเปลี่ยนเพราะว่าสปายเนี่ย
อยากไปไหว้พระแล้วก็ไปเที่ยวทะเลก็เลยไปที่พัทยา
แล้วไปเขาชีจันทร์ช่วงวันหยุดยาวนะฮะ
วันที่ผ่านมาแล้วก็ตรงกับวันเกิดด้วยนะครับ

พอมาถึงจุดนี้แล้วที่เขารายงานไป

อันนี้ที่เขาอ้างนะ น้องฟอสกับน้องสปายเขาไปกันสี่คนไง

แล้วก็น้องฟอสกับน้องสปายบอกว่าเดี๋ยวเดินไปที่รถก่อน
เพื่อนผู้ชายอีกสองคนเขาบอกว่าเดี๋ยวไปซื้อของกินก่อน

แล้วก็พอทั้งคู่ฟอสกับสปายมาถึงรถปุ๊บเท่านั้นแหละ
คนร้ายก็เปิดประตูลงมาแล้วก็ยิง

ทีนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้า
ที่เขาขายของอยู่ที่จุดที่เกิดเหตุนะคะ
เขาก็บอกว่าก็ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์อะไรนะคะแต่ก็บอกว่าพอเกิดเหตุแล้ว
หลังจากที่ทั้งคู่ทั้งฟอสสปายเขากลับพระเสร็จเรียบร้อย
กลับมาที่รถเนี่ยตอนเกิดเหตุเห็นว่าผู้หญิงที่เสียชีวิตอยู่นอกรถนะคะ
ส่วนผู้ชายนั่งอยู่เบาะหน้าข้างคนขับผู้หญิงถูกยิงก่อนสี่นัด
แล้วก็ผู้ชายถูกยิงสามนัดนะคะ
เขาก็บอกว่าคือคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาเล่าให้เราฟังว่า
เขาก็ไปช่วยปั๊มหัวใจนะตอนแรกอะเพราะไม่รู้ว่าทั้งสองโดนยิงแล้วยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
เขาก็ไปช่วยแต่เขาไม่เห็นว่าคนร้ายเป็นใคร
ส่วนเพื่อนผู้ชายอีกสองคนที่บอกว่าไปด้วยกันเนี่ย
คนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่าก็ไม่เห็นนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีกราฟิกจำลองเหตุการณ์ให้ท่านดูอีกทีหนึ่งนะฮะ
ฟอสแล้วก็น้องสปายคือน้องสปายเนี่ยที่บ้านเรียกว่าน้องปลาย

ก็ไปทำงานอยู่ที่นครปฐม

ได้ถูกส่งไปที่บ้านเกิดแล้วนะครับ
ก็มีพิธีบำเพ็ญกุศลกันนะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ช่วยนำศพของนางสาว
ปวีนาหรือว่าน้องสปาย

ที่ถูกคนร้ายยิงอย่างโหดเยี่ยม

ตอนนี้ครอบครัวก็นำมาตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพ

น้องปวีนาเนี่ยอยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านนาตานตำบลนาตานนะครับ
ส่วนศพของนายอนันตชัยตั้งอยู่ที่บ้านที่หมู่๑๒
อยู่คนละหมู่กันอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
ช่วงเช้าก็มีการทำบุญบำเพ็ญกุศลนะครับญาติญาติก็โศกเศร้าแล้วครับ
ดูทางครอบครัวของ นางสาวปวีนาก่อน
นางวันเพ็ญนาเมืองรักซึ่งเป็นแม่บอกว่า
ปลายก็คือลูกสาวนะครับปลายกับฟอส
เป็นเพื่อนที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก
ที่ผ่านมาก็เรียนอยู่โรงเรียนประจำอำเภอ
แล้วก็ไปเรียนต่อกันที่มหาวิทยาลัยรัชพัฒน์อุดรธานี
ประมาณหนึ่งเทอมแล้วก็ลาออกไปนะฮะ
โดยลูกสาวเนี่ยต้องการหาเงินช่วยเหลือครอบครัว
ก็เลยไปทำงานตามสถานบันเทิง
โดยเฉพาะที่จังหวัดภูเก็ตไปทำที่ภูเก็ตตั้งแต่ปี๕๙
เพราะว่ามีพี่สาวที่รู้จักกันในหมู่บ้านทำงานอยู่ที่นั่น
บอกว่าได้เงินดีลูกสาวก็ส่งเงินกลับบ้านมาให้เดือนละสองหมื่นสามหมื่น
ทีแรกก็ตกใจว่าลูกไปทำงานอะไร

เพราะว่าแม่ยอมรับว่ากลัวว่าลูกจะไปขายตัว
แต่ไปดูแล้วลูกทำงานสุจริตนะครับ
ลูกก็ยืนยันว่าในชีวิตไม่เคยคิดจะทำงานแบบนั้นอยู่แล้ว

จนกระทั่งลูกสาวมาบอกว่าเสียอ้วนมาติดพันธุ์ นะ ค่ะ
แม่ของน้องปลายบอกว่าลูกสาวเนี่ยบอกว่าเสียอ้วนเนี่ย
เป็นคนอารมณ์รุนแรงแล้วเป็นคนมีอิทธิพลในจังหวัดภูเก็ต

ช่วงปลายปี๕เก้าลูกสาวก็เลยโทรมาเล่าให้ฟัง
บอกว่าทุกครั้งที่เสียอ้วนเห็นลูกสาวอยู่ในกลุ่มเพื่อน

บางครั้งก็บีบคอทำร้ายร่างกาย
เมื่อปลายปีสองห้าหกศูนย์ตัดสินใจว่าไม่ทำแล้ว
ก็เลยย้ายไปทำงานที่นครปฐม
แต่เสียอ้วนก็ตามหาจนเจอ
แล้วช่วงปีสองห้าหกหนึ่งตอนต้นปี
แม่กับลูกสาวเนี่ยแม่ของน้องปลายนะฮะบอกว่ามีความคิดจะซื้อรถ
ลูกสาวก็บอกว่าเดี๋ยวจะหาเงินโอนเงินมาให้
แต่พอเสียอ้วนรู้นะรู้ว่าน้องปายต้องการซื้อรถให้แม่
ก็บอกว่าจะโอนเงินมาให้หนึ่งล้านบาท

แต่อยู่ดีมีเงินเข้ามาในบัญชีหนึ่งล้านบาท

แล้วเสียอ้วนก็โทรมาบอกว่า

นี่นางวันเพ็ญบอกว่า
ขอให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้

สิ่งที่เป็นห่วงในขณะนี้ก็คือเกรงว่า

เคยโทรมาข่มขู่ว่าเขาเป็นผู้มีอิทธิพล

ทำอย่างนี้ ถ้าเรื่องแค่นี้มันตกลงกันไม่ได้เลยเหรอ
ถ้า พอฆ่าได้ก็อย่าฆ่าเลยค่ะ
ถ้าฆ่าคนไม่ผิดกฎหมายเหมือนกับน้องปายพูด
ถามจริงๆเนี่ยครอบครัวเนี่ยกลัวเสียอ้วนไหม

ถ้ากลัวอิทธิพลถ้ารุ่นนี้นะคะ

กลัวอย่างมากก็ว่าเขามีเงินมากกว่าเรา
ใช่เขาเคยบอกว่า
เขาเคยโทรบอกว่า เงินมันซื้อได้ทุกอย่าง

เขาบอกว่าซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งแม้กระทั่งชีวิตคน
เขาบอกเขาไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น
เพราะว่าอยู่ในบังลาเนี่ย ผมติดอันดับเลยครับ
เขาเคยบอกแม่อยู่แต่ว่าน้องก็บอกว่า
แม่ไม่ชอบ คนอำนาจใหญ่
คนมันเขาคงคิดว่าเขารวยกว่าเราและแม่

แม่ ผมฆ่าคนตายผมเสียสองล้านเองผมไม่ติดคุก
ผมเห็นน้องเอาลงเฟสจะตั้งใจทำงาน
ซื้อรถให้แม่สร้างบ้านให้แม่

น้องจะโอนตังค์ให้แม่แม่สามแสนใช่ไหม
น้องก็ว่าอย่างนั้นแหละ
แม่เดี๋ยวผมจะโทรไปคุยกับน้อง

บอกแม่ครับน้องโอเค
บอกน้องก็เลยบอก

หนูไม่ได้ว่าจะเอาตังค์พี่อ้วนนะ

หนูไม่ได้โทรไปหาพี่อ้วนนะแม่

มาเขาก็เลยบอกว่าแม่

ไม่ต้องไม่ต้องพี่ไม่ต้องโอนไปล้านหนึ่ง

เพราะว่าพ่อกับแม่ไม่เอาไม่ไม่เอาเยอะขนาดนั้น จนกระทั่ง แม่ก็เลยเขาก็เลยบอกแม่เดี๋ยวผมเช็คบัญชีเสร็จ
ไปโอนตังค์ให้แต่น้องน้องก็ไม่คิดว่าเขาจะโอนมา

บอกแม่ผมโอนไปแล้วนะล้านหนึ่ง

น้องปาย อ้วนโอนตังค์มาให้แม่ล้านหนึ่ง
เขาก็เลยบอกน้องปายก็เลยบอกว่า

บอกว่าจะโอนตังไปให้แม่ล้านหนึ่ง
แต่หนูบอกว่าโอนไปแค่สามแสนพอไม่ไม่

พี่จะโอนไปเป็นล้านพี่จะโอนล้านหนึ่ง
แต่หนูก็ไม่คิดว่าพี่เขาจะโอนให้แม่ล้านหนึ่งจริง
ไม่ได้ไปเรียกร้องอะไร ไม่ค่ะไม่เคยโทร
ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวพันกับที่

ที่บอกว่าเสียอ้วนบอกให้ติดตามพฤติกรรม
มีเรื่องหนี้สินอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ

บอกว่าต่อให้

กับฟอสเขาเป็นแฟนกันจริงเนี่ย

แต่ว่าทางแม่ของน้องปลายืนยันนะครับว่า

ก็แน่นอนครับว่าญาติญาติก็โศกเศร้าเสียใจ
ต้องการให้เจ้าหน้าที่จับกลุ่มคนร้าย

และยืนยันว่าทั้งสองคน

โดยคุณแม่ของฟอสนะครับ
นางจอมศรีชมพูฟื้น
บอกว่าตั้งแต่รู้ข่าวว่าลูกชายถูกยิงตาย

ทั้งสองคนเขาไม่ใช่คู่รักกันเป็นเพื่อนสนิทกัน
แทบจะเป็นญาติกันด้วยซ้ำเพราะว่าตาของฟอส
เป็นพี่น้องกับพ่อของน้องปลาย
เติบโตมาด้วยกันแล้วลูกชายก็มีนิสัยเป็นผู้หญิง
ชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิงเวลาสถานที่ไหนมีงานรำมีกิจกรรม
ก็จะแต่งเป็นผู้หญิงออกไปรำแล้วลูกชายเป็นคนนิสัยดี
อะไรที่ทำงานแล้วได้เงินลูกชายจะทำ
เพราะว่ารักแม่ต้องการให้แม่สบาย
เขาไปรำขอให้ได้ตังค์เขาทำหมด แต่ตัวฟอสเนี่ยจะออกอยากเป็นผู้หญิง จิตใจเขาน่ะชอบแต่งตัวชอบเป็นผู้หญิงชอบฟ้อนรำ ไปรับจ้างเขาไป อะไรได้ตังค์เขาก็เอาเขาเป็นคนที่เขาเข้าคนได้ทุกคน
แต่ขอวิงวอนให้จับคนที่ยิง
กับคนที่ทำไมอยากถามว่าทำไมต้องทำร้ายมันด้วย

นัดกันไปเที่ยว ผู้นั้นก็มาตั้งแต่
ผู้นั้นอยู่กรุงเทพผู้นี้ก็ลงไป

เชื่อในกระบวนการยุติธรรมนะครับ

ก็ขอให้เขาได้รับกรรมตามที่เขาทำกับน้องด้วย

จะบอกว่าน้องเขาเนี่ยชอบชอบชอบแต่งตัวเหมือนผู้หญิงด้วยซ้ำไปนะ

ถามดูก็ได้ก็เป็นอย่างงั้นตั้งแต่เกิด
แต่ก่อนเนี่ยชุดผู้หญิงเต็มตู้

จะมาเปลี่ยนเป็นนี่ ไปเรียนนี่
ไปเรียนก็เลยแต่งตัวแบบธรรมดา
แต่ก็รักนะแม่พอมาเขาก็จะจับกระโปรงอะ
สวยเนอะแม่ อืม
เขาก็บอกว่าเขาชอบชอบเป็นผู้หญิง
แม่ซังบ่ บ่แม่บ่ซัง
ขอให้จับคนที่มันยิง
เนี่ยค่ะครอบครัวของน้องฟอสบอกว่าก็มีลางบอกเหตุเหมือนกันนะ
ก่อนที่น้องฟอสจะถูกยิงคุณแม่บอกว่าฝันฝันว่ามีคนมาขอจะเอาน้องฟอสไปอยู่ด้วย
แล้วคุณยายก็ฝันฝันเห็นทั้งน้องฟอสน้องสปายมาหาแล้วก็เลือดอาบทั้งตัวเลย
คุณยายก็ห้ามแล้วอย่าไปไหนไกลนะอันตรายอย่าไปไหนนะ

คือคุณแม่ก็เหมือนกับ ไม่เข้าใจว่า ทำไมลูกชายต้องมาตายเพราะ
ถ้าจะเป็นเพราะว่าความเข้าใจผิดว่าลูกชายเป็นแฟนกับสปายอย่างนี้
เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นแฟนกันเขาเป็นเพื่อนกัน
แต่ถ้ามายิงเสียชีวิตทั้งคู่เพราะหาว่าเป็นแฟนกันอย่างเนี้ย
คุณแม่บอกว่ามันลูกชายต้องมาตายอย่างนี้เพราะเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่ไงนะฮะ
ก็เลยอยากให้จับคนร้ายให้ได้นะครับ
สำหรับ นางสาวปวีนานาเมืองรักนะครับอายุยี่สิบปีนะฮะหรือว่าน้องปลายนะครับ
แต่เพื่อนที่เรียนมาด้วยกันโตมาด้วยกันจะเรียกว่าสปายนะครับ
ก็เป็นหญิงสาวหน้าตาดีนะฮะเวลามีงานอะไรก็จะเข้าประกวด นางงามต่างๆนะครับ
แล้วก็เดินสายประกวดหลายเวทีนะครับ
นี่ฮะก็จะเห็นว่าน้องเขาหน้าตาดี นะครับ ใช่ ค่ะ
อ้วนที่ภูเก็ตก็เลยมาติดพันธุ์อยู่นะครับ
แต่ว่าน้องเขาก็ไม่ได้สนใจด้วยเพราะเห็นว่าเป็นคนที่อารมณ์รุนแรง
ส่วนน้องฟอสนายอนันตชัยจริตรำนะครับอายุยี่สิบปีนะครับ
ก็เติบโตมาด้วยกันนะฮะอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ
นิสัยร่าเริงฮะเป็นคนดีนะครับตั้งใจทำงานช่วยเหลือครอบครัวนะครับ
ทางครอบครัวทั้งสองครอบครัวนะครับกำหนดชาปนกิจศพคนละวันนะครับ
โดยน้องฟอสอนันตชัยจะชาปนกิจศพวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ
ก็ใช้สถานที่วัดเดียวกันนะครับคือวัดบ้านนาตาน ค่ะ